นุ่มนัวหมูปลาร้าอุ้ยชอบมากถูกอกถูกใจหมูปลาร้ายั่วๆจ้าเขาบอก
ใช้สันคอหมูเกรดดีเลยนะคะหมักด้วยน้ำปลาร้าสุกย่างจนหอมเลย
เสิร์ฟพร้อมกับน้ำพริกปลาร้าสับแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วแล้วก็ผักสดนะคะ
การันตีว่าหมูนุ่มสะอาดไม่ใช้ผงชูรสและวัตถุกันเสีย
ย่างสดใหม่ทุกออเดอร์นะจ๊ะ
แล้วนอกจากนี้เขายังมีบริการเค้กข้าวเหนียวหมูปลาร้าด้วยนะ
เสิร์ฟพร้อมน้ำพริกปลาร้าสับผักสด
ใครสนใจก็แคปทางช่องทางสั่งซื้อไปได้นะจ๊ะ

แล้วก็ถ้าใครอยากฝากร้านก็ทำให้ถูกต้องตามกติกานะคะ
เข้าไปกดไลค์กดแชร์แฟนเพจไทยรัฐทีวีเอาไว้ได้เลยนะคะ
พวกเราก็จะมารีวิวสินค้าโปรโมทร้านค้าของคุณกับกิจกรรม
ฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
เราจะจับมือก้าวผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกัน
สู้ค่ะเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะส่วน